องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาตินะครับ
ปีนี้น่าสนใจครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศทั่วโลกเนี่ย
ไทยอยู่อันดับที่ร้อยเอ็ดคือหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อันดับนี้เราร่วงลงมาจากปีก่อนนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เดี๋ยวมาดูกันในภาพแรกนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ
ห้า อันดับแรกที่คะแนนสูงที่สุดนะครับ คะแนนเต็มร้อยนะครับ
เดนมาร์ก นิวซีแลนด์ ฟินแลนด์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
คะแนนนำโด่งมาเลยไทยเนี่ยอันดับร้อยเอ็ด
คะแนนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า คะแนนไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับ
ที่ ห้าสิบ คะแนน คราวนี้ต่อไปเราไปดูกันครับ
นี่คือภาพรวมนะครับ ห้า อันดับแรกที่ได้คะแนนเกือบเต็ม
ไทยเนี่ยต่ำกว่าค่ามาตรฐานเมื่อสักครู่นี้ เช่นเดียวกันครับ
แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกันในอาเซียนที่ผ่านเกินครึ่ง
มีประเทศเดียวครับคือสิงคโปร์ถัดมาบรูไนเนี่ย
คาบเกี่ยวเส้นยาแดงผ่าแปดพอดีเลยนะครับ ห้าสิบ คะแนนเต็มร้อย
แล้วก็จะไล่เรียงลงมานะครับที่คะแนนเท่ากับไทยในอาเซียน
นั่นก็คือฟิลิปปินส์ครับ สามสิบห้า คะแนน นี่คือในระดับภูมิภาคอาเซียน
คราวนี้ต่อไปผมพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อครับก็จะเป็นในยุคของนายกรัฐมนตรี
ที่ชื่อนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดู สาม ปีที่ผ่านมา
ผลงานเป็นยังไงบ้าง ดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันในยุคของนายกลุงตู่นะครับ
ย้อนไปในช่วงปีแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เข้ามาบริหารประเทศ
แปดสิบห้า คืออันดับที่อยู่จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลก
คะแนนอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด คะแนน คะแนนใกล้ๆกันครับ
กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าอันดับเนี่ยเราดีขึ้นมาหน่อย
อยู่ที่ เจ็ดสิบหก จาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประเทศ พอมาปีนี้คะแนนก็ร่วงลง
อันดับก็ร่วงลงครับมาอยู่ที่ร้อยเอ็ด
ได้คะแนนเพียง สามสิบห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ และถ้าหากว่าเปรียบเทียบ
เฉพาะในอาเซียนนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราเนี่ยอยู่ลำดับที่ สาม เทียบเท่ากับฟิลิปปินส์
เป็นรองเพียงสิงคโปร์แล้วก็มาเลเท่านั้น ไปดูกันต่อครับ
ภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าไล่เรียงตามลำดับคะแนนนะครับ
ที่น้อยกว่าเราก็ยังมีอยู่แต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
คำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือไทยควรจะได้มากกว่านี้หรือเปล่า
เพราะว่าเราประกาศนโยบายเปรี้ยงแล้วก็เอาจริงเอาจังกันอย่างมาก
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างที่บอกไปว่าไทยเนี่ย
ก็ได้คะแนน สามสิบแปด จากร้อยคะแนนเต็ม แต่ว่าถูกจัดลำดับอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบหก
จาก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ และถ้าหากว่าเทียบเฉพาะในภูมิภาคอาเซียน
ไทยอยู่อันดับที่สามเป็นรองเพียงสิงคโปร์มาเล
แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยได้คะแนนเท่ากันก่อน
หน้านี้ก็ตกไปอยู่อันดับที่ ห้า จาก สิบ ประเทศในภูมิภาคอาเซียน
นี่คือดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันในภูมิภาคอาเซียน
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า
ในช่วงเวลาต่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร
แต่เรื่องนี้คงยังไม่หยุดเท่านี้ครับเราเชื่อว่าจะเห็นการเอาจริงเอาจังมากยิ่งขึ้น
ตัวเลขนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและความพยายามที่ต้องมีต่อไปอย่างแน่นอน
นี่คือหนึ่งในข้อมูลที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ